เรื่องหนึ่งที่แปลกก็คือนี่ค่ะบ่อน้ำ
บ่อน้ำที่ลักษณะคล้ายกับดวงตาพญานาค

ชาวบ้านเขาบอกหูยเห็นแบบนี้แล้วยิ่งเลื่อมใสสัทธาใหญ่เลย
ไปดูกันหน่อยค่ะ ครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่านี่มันคือดวงตาพญานาค
ดูจากลักษณะของหินที่มันเป็นเหมือนกับเป็นเนินขึ้นมา
ดูเหมือนกับเป็นดวงตาครับเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวบอกว่า
จะค้นพบได้ไม่นานนี้เองอยู่ที่ถ้ำนาคาเขตอุทยานแห่งชาติ
ภูลังกาจังหวัดบึงกาลค่ะ คนไปเที่ยวถ้ำนาคาเยอะนะ อืม
ใช่แต่เขาบอกไอ้ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน
อืมแล้วเขาก็เชื่อว่าดินแดนแห่งเนี้ยเป็นดินแดนพญานาคเออ
จะมีหินรูปร่างประหลาดคล้ายกับพญานาคอยู่เยอะแยะมากมายหลายจุด
อย่างเช่นหินรูปไข่พญานาคก็มีหินรูปหัวพญานาคก็มีเหมือนกัน
ล่าสุดก็คือจุดนี้แหละค่ะเขาว่ากันว่าเป็นดวงตาพญานาค
ดูจากลักษณะแล้วมันก็มันก็ดูเหมือนอะ
นะคนที่เขาเชื่อถือ ใช่ จินตนาการกันไป
เอาเป็นว่าถ้าอยากจะไปเห็นกับตาถ้ามีโอกาสนะ
มีโอกาส คุณก็ไปแวะดูได้ค่ะ
ส่วนถ้าใครอยากจะเข้าไปดูเพิ่มเติมเนี่ยคลิปติ๊กต๊อกของคุณกุหลาบ
ทิพย์สองสี่หกเขาก็โพสต์เอาไว้ โอ้ยเห็นเขาบอกว่าคนที่เขามีความเชื่อไปแล้ว
จะได้แบบว่ามีโชคมีลาบเจริญในหน้าที่การงานนี้ก็ไปกันเยอะ
เรียกได้ว่าขึ้นลงเขาเลยนะคือถ้าเปรียบเป็นเหมือนบ้านนะ
ก็คือหัวกระดายไม่แห้ง จริงที่นั่นโอ้ถ้ำนาคา
แต่ว่าเมืองไทยเราก็มีที่ท่องเที่ยวแปลกแล้วก็อัศจรรย์แบบนี้ให้ดูอยู่เรื่อยนะ

พบใหม่เรื่อยยังไงรอดูแล้วกันนะคะ